คุณผู้ชมคะ มาดูแก๊งนี้กันหน่อย ครับอือฮึ
เป็นแก๊งที่เขาเรียกว่าแก๊งฮ่องกง ยังไง
เพราะไปจับได้เนี่ยเป็นคนชาวฮ่องกงอะ
เต็มบ้านหลังนี้ เลย ตำรวจเอากำลังไปตรวจค้นเนี่ย ครับ เหรอฮะ
บ้านหรูหลังนี้แหละค่ะแล้วเขามาตั้งก๊กแก๊งกันทำอะไร ครับ
ทำอะไรฮะ ทำเรื่องไม่ดีแน่ๆล่ะค่ะปล่อยเงินกู้โอ้โห
ข้ามชาติกันเลยนะคะเขาบอกว่าดอกเบี้ยสูงร้อยละห้าสิบต่อเดือน
ตำรวจไปบุกค้นค่ะบ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านทาวน์เฮาส์ขนาดสามชั้นค่ะ
อยู่ในซอย ยี่สิบสอง เฉลิมพระเกียรติ ตำบลหนองปลือ
อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะคะเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาไปสืบทราบมาแบบนี้
ว่ามีกลุ่มขบวนการแก๊งปล่อยเงินกู้ชาวต่างชาติ
มั่วสุมกันอยู่ในบ้านพักเพื่อตรงเนี้ยใช้ไอ้บ้านหลังเนี้ย
เป็นฐานในการกระทำความผิดปล่อยเงินกู้ไปต่างประเทศ
ปรากฏว่าไปถึงนะคะเขาบอกว่าแต่ละชั้นสามชั้นเนี่ย
จะมีกลุ่มชาวต่างชาตินั่งทำงานกันอยู่
เจ้าหน้าที่แสดงตัวเข้าจับกลุ่มค่ะ
แล้วก็พบว่าเป็นชาวฮ่องกงจำนวน สิบหก ราย
สิ่งที่ไปเจอมีอะไรบ้าง
มีอุปกรณ์คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหนึ่งเครื่อง
เครื่องถ่ายเอกสารโทรศัพท์ ยี่สิบ เครื่อง
กล้องวงจรปิดคอมพิวเตอร์และเอกสาร
เกี่ยวกับการปล่อยเงินกู้ออนไลน์ข้ามชาติ

สุดท้ายตรวจยึดเอาไว้เป็นหลักฐานก่อนนะคะ
ทางด้านของผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี

แก๊งเนี่ยจริงๆเดินทางเข้ามาประเทศบ้านเราเนี่ยหกเดือนแล้วนะ
เดินทางเข้ามาในฐานะนักท่องเที่ยวนี่แหละค่ะ

และก็ยังไม่ถือว่าเข้าข่ายโอเวอร์สเตย์
มีพฤติกรรมแอบแฝงในการปล่อยเงินกู้ฮ่องกง
ดอกเบี้ยสูงอย่างที่บอกร้อยละห้าสิบค่ะ
แต่ละเดือนเงินหมุนเวียนหลายร้อยล้านดอลลาร์ฮ่องกงนะคะ
ผู้ต้องหาให้การว่าที่เลือกเดินทางมาในประเทศไทย

เพราะห่างไกลจากเจ้าหน้าที่ที่ประเทศบ้านเขานั่นแหละ
ค่าเดินทางค่าที่พักต่างๆราคาถูก
ก็เลยเลือกที่จะมาทำผิดที่นี่
ส่วนทางการไทยจะนำตัวผู้ต้องหาทั้งหมดดำเนินคดีนะคะ
ก็แน่นอนก็ต้องโดนจับไปดำเนินคดีอย่างนี้แหละ